พาไปดูคิดเลขกันนิดนึงละกันนะคะ
จะบอกมาเดี๋ยวนี้หนึ่งบวกหนึ่งไม่ได้เท่ากับสอง
แล้วนะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามจ้า ยังไงคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ก้อยพี่ตูนเขาบอกเอาไว้อย่างนี้
ก็เริ่มมีลุ้นแล้วแหละว่าเอ๊ะโพสต์แปลกเนี่ยโพสต์เนี้ย
บวกหนึ่งเท่ากับ บวกเลขผิดหรือเปล่า
หลายคนก็เดากันไปนะคะว่าเอ้ยมีเบบีหรือเปล่า
บางคนนี่คือแบบว่าอวยพรล่วงหน้าไปเลยนะ

เมื่อวานนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ออกมาเฉลยแล้วนะ
ผลออกมาคือเบบีมาแล้วค่ะ

คุณค่ะทั้งวงการมาให้กำลังใจ
แต่ว่ามันมีกิมมิกตรงไหนรู้ไหม
ตรงนี้คือดีเทลของเรื่องนี้อยู่ตรงที่ว่า
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ
คือวันที่พี่ตูนขอก้อยแต่งงานนี่

วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ก้อยเธอก็เลยทำเซอร์ไพรส์กลับไปเลยแล้วกัน
นี่พี่จ๋าเซอร์ไพรส์ไปเลยจ้ะ
ที่ตรวจคันเอาไปเลย
แล้วบอกว่าเบบีมาแล้วนะคะป๊าป๋า

มีลูกสองคนนะแล้วก็แต่ว่าต้องดูเรื่องความพร้อมหน่อยละกันหนึ่งก็เรื่องเวลาสองก็เรื่องสุขภาพด้วยละกัน
เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่เนี่ยได้ยินเสียงเจ้าตัวเล็กคุณก้อยเนี่ยถึงกับน้ำตาซึมออกมาเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าดีใจไหมป๊าป๊าอะไรอย่างนี้

ว่าเบบีจะเป็นชายหรือหญิงกันแน่นะคุณผู้ชมนะ